รายการอบจมหาสนุกวันนี้เราอยู่ที่เมืองนนทบุรีค่ะ
ทั้งเรื่องของอาหารจานยักษ์นะครับราคาหลักหมื่น

ไปชื่นชมเบิกบานกับบรรดาพ่อค้าแม่ขาย
และตอบคำถามชวนคิดสนุกแน่นอน
ฉันเนี่ยเป็นคนกินข้าวมันไก่เลยที่ไหนอร่อยอร่อยนี่ฉันรู้หมดแหละ
แล้วที่บ้านทำอร่อยไหม?
ที่บ้านฉันเคยทำเคยเปิดร้านด้วยข้าวมันไก่

เจ๊งเจ๊งเจ๊ง
เดินมาสะดุดแตงโมเขามันมันสวยมาก
ลองเฉือนมาให้พวกเราชิมสักนิดหนึ่ง

เพื่อชุมชนงานนี้จะมีรอยยิ้มหรือน้ำตา
กันวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ เวลาบ่ายสามโมง